พาไปดูหน่อยใครที่เขาบอกว่าเชื่อเหลือเกินกับไอ้ไข่วัดเจดี
เดี๋ยวอันนี้พาไปที่สุราธานีเขาบอกว่าที่บ้านสาวคนนี้เขาบูชาไข่
บูชาไอ้ไข่เสร็จแล้วอยู่ดีเขาก็จะมีของไปวางไว้ให้ใช่ไหม
ลงของเล่น เออของเล่นมีรถคันหนึ่งแม่อยู่ดีคืนดีไม่เคยมีเสียง

ยังไงอะ วางอยู่บนชั้นเฉยอะ เสียงมายังไง
สาวเจ้าของบ้านที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ค่ะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีสะดุ้งเฮือก
บอกอยู่ดีรถของเล่นที่ตั้งไว้ถวายไข่บนหิ้ง
สตาร์ทเครื่องติดเองแล้วติดหลายรอบด้วย
โพสต์แล้วบอกไว้แบบนี้สงสัยจะจอดไว้นาน
ไข่อยากเล่นเลยสตาร์ทลองเครื่องซะเลย
ชาวเน็ตโอ้ยแหมคอมเมนต์กันเพียบ
เขาบอกว่าไอ้ไข่น่าจะมาบันดาลโชคให้กับพี่เจ้าของบ้านแล้วแหละ
เพราะเขาบอกมีคนที่บูชาไอ้ไข่ก็มาคอมเมนต์ว่าที่บ้านเป็นเหมือนกัน
อยู่ดีรถแบบนี้ก็สตาร์ทติดเองด้วย
หลังจากนั้นที่รถสตาร์ทติดปุ๊บถูกหวยทั้งบ้าน

คอตัวเลขเลยสอบถาม
แม่เขาถามอะไรรู้ไหมเขาไม่ได้ถามบ้านเลขที่นะ
ถามอะไร เขาถามเลขรถของเล่น
เออพี่เจ้าของคลิปเลยถ่ายเลขข้างประตูรถมาให้เลยค่ะ
แต่เราจะได้เห็นไหม ถ้าคุณไม่เห็นไม่เป็นไรดิฉันมีมาบอก จะได้เห็นไหม
เขาบอกว่าเลขยี่สิบห้า เออ ยี่สิบห้านะ
แต่แบบแต่แบบนี้เขาบอกว่ามีบางคนนะที่ฉันไปอ่านคอมเมนต์นะเขาบอก
แม่ถือรีโมทอยู่ป่ะมีรีโมทอะ

นะ แล้วแต่คนเชื่อนะคุณผู้ชม นะ ค่ะ